ของยาสมุนไพรที่จะรักษาโควิดสิบเก้าได้
ตอนนี้เนี่ยใครเห็นโฆษณาปั๊บก็อยากจะซื้อเก็บเอาไว้
บริษัทนำเข้ายาชื่อดังแจ้งความเอาผิดคุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
แล้วก็นาราเครปกะเทย
คือขายยาสมุนไพรต้านโควิดผิดกฎหมาย

ผู้นำเข้ายาเหลียนหัวชิงเวิร์น
เข้าแจ้งความกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ
การคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ.
จะเอาผิดนางสาวฝนทิพย์วัชละตระกูล
หรือว่าปุ๊กลุ๊กนักแสดงกับนาราเครปกระเทยเป็นเน็ตไอดอล
หลังจากขายยาสมุนไพรผิดกฎหมายผ่านทางออนไลน์ครับ
เนื่องจากมีการลองสั่งซื้อยาสมุนไพรมาแล้ว
พบว่าของที่นาราเน็ตไอดอลขายเป็นของปลอมฮะ
ส่วนของคุณปุ๊กลุ๊กเนี่ยแม้ว่าจะได้รับออยแล้วนะปุ
แต่ว่ายังไม่มีอาการอนุญาตให้ขายผ่านออนไลน์

สิงหาคมที่ผ่านมาครับคุณปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นี่ฮะนักแสดงสาว
อัดคลิปวิดีโอผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวของเธอ
ซึ่งมียอดคนติดตามกว่าสองล้านสามแสนคนเนี่ยนะ
เสนอขายยาสมุนไพรต้านโควิดสิบเก้า
บอกบริษัทได้ตรวจสอบแล้วโดยสั่งซื้อยาสมุนไพรหนึ่งกล่อง
ราคาสามร้อยห้าสิบบาทผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ที่คุณปุ๊กลุกแจ้งไว้
หลังจากเอามาตรวจสอบพบว่ายาดังกล่าวได้รับการรับรองจากออยจริงนั่นแหละ
แต่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้โฆษณาผ่านสื่อออนไลน์
เข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับกฎหมายอะไรอะ
กฎหมายผลิตภัณฑ์สมุนไพรครับแล้วก็ในข้อหาผู้ใดผลิตหรือนำเข้า
หรือขายสมุนขออภัยครับขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนบาท

จากการตรวจสอบนะครับนาราเครปกะเทยเนี่ยเน็ตไอดอลเนี่ยนะ
เพราะว่ามีการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเมื่อวันที่ หก สิงหาคม
ในตลาดแห่งหนึ่งบอกว่ายาสมุนไพรดังกล่าวเนี่ยนะ
ช่วยต่อต้านโรคโควิดสิบเก้า กล่องละ สามร้อยห้าสิบ บาท

นะครับในราคาสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน
ตรวจสอบเพราะว่าเป็นยาปลอมครับอันนี้ปลอม

ซึ่งยาดังกล่าวเป็นอันตรายต่อชีวิต
เรื่องต้นเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ลักลอบนำเข้าผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอม
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาททีเดียวนะฮะ
แต่ถ้าเป็นแค่ผู้ขายโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสามปี

คือฝ่ายกฎหมายของบริษัทนี้เข้ารวบรวมพยานหลักฐานแล้วล่ะ
แชทการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์
หลักฐานการโอนเงินแล้วก็คลิปวิดีโอการไลฟ์
ให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี

ปุ๊กลุ๊กไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับทางบริษัท
เดี๋ยวจะออกมาชี้แจงเร็วนี้
คือไม่เกี่ยวข้องแต่เป็นคนมาพรีเซนต์อย่างนี้